การศึกษาทางไกลผ่านระบบทีวีดิจิทัลฟรีทีวี สิบเจ็ด
ช่องที่กระทรวงศึกษาที่การมูลนิธิศึกษาผ่านทางไกล
ร่วมกับกสทชเริ่มดำเนินการตั้งแต่ สิบแปด พฤษภาคมไปแล้วนะคะ
พื้นที่เนี่ยก็ต้องมีการใช้กล่องรับสัญญาณถูกไหม
ไปดูที่พยาวกันหน่อยค่ะนักเรียนชาวเขาบอกว่าสุดปลื้มมาก
ปลื้มผอสุดเลยนะคะเพราะอะไรเพราะลงทุน ลงรางแบบนี้ค่ะ
ขนอุปกรณ์มาติดตั้งเพื่อให้น้องนักเรียนชาวเขาเนี่ย
ได้มีโอกาสศึกษาผ่านทีวีแบบนี้ค่ะระบบ ดี แอล ที วี นะคะ
ฟรีทีวี สิบเจ็ด ช่องครอบคลุมหลายระดับชั้นทุกสาระการเรียนรู้แบบนี้
เอาล่ะแม้ว่าอยู่บนเขาท่านก็ได้รับชมนะคะ
ได้มีการศึกษาเหมือนกันนะคะนำโดยคุณนัทสรรพรมเผ่า
เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านน้ำมินตำบลแม่ลาวอำเภอเชียงคำจังหวัดพยาว
มาพร้อมกับคณะครูค่ะจัดเตรียมอุปกรณ์กล่องรับสัญญาณโทรทัศน์
เพื่อการศึกษา ดี แอล ที วี ไปติดตั้งแบบนี้ค่ะ
ที่หมู่บ้านห้วยเดือดอยนางตำบลร่มเย็นอำเภอเชียงคำ
ซึ่งหมู่บ้านเนี่ยเป็นหมู่บ้านของชาวเขาเผ่ามงค์
มีนักเรียนชั้นประถมศึกษามัธยมศึกษากว่าห้าสิบคน
หมู่บ้านแห่งนี้มีไฟฟ้าใช้นะคะ
แต่ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์และสัญญาณอินเทอร์เน็ต
ภารกิจของคณะครูครั้งนี้ค่ะสร้างความปลื้มปิติยินดี
ให้กับผู้ปกครองให้กับนักเรียนเป็นอย่างมาก
หนึ่งในผู้ปกครองถึงขั้นพูดเลยบอกว่าขอบคุณมาก
ขอบคุณในความเสียสละของคณะครูที่ไม่ทิ้งเด็กแม้จะอยู่ห่างไกล
พร้อมบอกด้วยนะคะว่าจริงเนี่ยลึกแล้วนะคะ
ใจอยากให้มีโครงการแบบนี้มานานแล้วเพราะเด็กเนี่ยจะได้ทบทวนบทเรียน
ระหว่างที่ปิดภาคเรียนส่วนเด็กนักเรียนค่ะ
พูดเป็นเสียงเดียวบอกว่ารู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณคณะครู

ที่มีการติดตั้งกล่องรับสัญญาณให้จนสามารถดูรายการโทรทัศน์เพื่อการศึกษาได้
ยืนยันเลยนะคะว่าคุณครูตั้งใจแบบนี้
เด็กก็จะตั้งใจเรียนให้ดีที่สุดเช่นเดียวกันนะคะ
ขอบคุณด้วยน่ารักมาก น่ารักมากนะคะ